ส่วนนี้ก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นี่ก็สลดรับปีใหม่ค่ะ

คือมีผู้โดยสารตั้งใจว่าจะเดินทางกลับไปหาครอบครัว

พอรถเสียปั๊บจ้างรถอีกคันนึงมา
แล้วที่จะให้คุณผู้ชมดูหลังจากนี้ค่ะคือ
ขับไปนะยังไม่ทันข้ามจังหวัดเลยปรากฏว่ารถตกคลอง เนี่ยเป็นพาดหัวแบบ
นี้เปลี่ยนคันกลางทางจนไปไม่ถึงปลายทางนะฮะ แล้วคุณคิดดูสิ
บนรถทั้งหมดสิบเอ็ดคนแต่ท้ายที่สุดช่วยมาได้แค่เจ็ดคน
อีกสี่คนเสียชีวิตดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะสภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ไม่ใช่เรือนะที่นั่งกันอยู่อันนั้นคือรถตู้พลิกตะแคงอยู่แบบนี้ค่ะ
อยู่กลางคลองระพีพัฒน์ใต้ทางด่วนมอเตอร์เวย์ที่คลองหลวงปฐุมธานีนะคะ
คนที่อยู่ในรถก็ต้องโอ้โหพยายามออกมานะฮะ
และในรถก็มีผู้เสียชีวิตแล้วด้วยนะครับ ใช่ค่ะเพราะว่าในรถเนี่ย
ทั้งคนขับผู้โดยสารรวมทั้งหมดสิบเอ็ดคนติดอยู่ข้างในค่ะ
ต้องเร่งช่วยและสุดท้ายช่วยมาได้เจ็ดคนอีกสี่คนเสียชีวิตนะคะ
หนึ่งในผู้รอดชีวิตเนี่ยเล่าให้ฟังคือนายสุริยาวุฒิธารแก้วค่ะ
บอกว่ารถตู้คันนี้มาจากมหาชัยสมุทรสาครนะจะเดินทางไปสกลนคร
นั่งรถมามาถึงปั๊มปตทคลองสามที่ปฐุมธานีเนี่ยปรากฏว่ารถเสีย
หม้อน้ำแตกค่ะตัวคนขับเองติดต่อให้นายสมนึก
ซึ่งเป็นคนขับรถตู้อีกคันนึงที่จอดอยู่ในปั๊มนั้น
ให้ไปส่งผู้โดยสารแทนคือเห็นว่าอย่างน้อยเป็นคนในพื้นที่
ก็เลยว่าจ้างไปผู้โดยสารบอกนะคนขับท่าทางแปลก
แปลกยังไงคะเราถามเขาบอกว่าเอ๊ะมันเหมือนกับเมาค้างหรือเปล่า
ขับออกมาได้แป๊บเดียวจู่เบรกกระทันหัน
แล้วรถพุ่งตกคลองไปเลยค่ะลองฟังหน่อยนะคะ
นี่วิ่งไม่นานนะวิ่งจากปททคลองสามมานะได้แค่หน่อยเดียวเองนะ
วิ่งเข้ามารับคนที่คลองสามที่ว่าสิบสองทับยี่สิบเอ็ดอะ
มาแล้วก็เลยมาตรงเนี้ยพอลงมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
ผมตั้งตัวไม่ทันเลยเพราะว่ามันกระโดดลงไปเลย
แล้วมันไวมาก ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมรอดมันได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไงคุณสุริยาวุฒิบอกบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าท่าทางคนขับเหมือนจะเมาค้างหรือเปล่า
แต่ตำรวจบอกว่าคือส่วนหนึ่งคนขับอาจจะไม่ชินเส้นทางด้วย
แต่เรื่องของเมาค้างไหมเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบนะคะ
หลังจากนี้ต้องไปดูกล้องวงจรปิดรอบที่เกิดเหตุเพื่อ
หาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วย
คุณผู้ชมคะคือผู้เสียชีวิตเนี่ยตอนนี้ทั้งสี่รายนะ
ก็ส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
แล้วดูจากรายชื่อส่วนใหญ่อยู่ตำบลเดียวกันหมดเลย
เราก็เลยต้องตรวจสอบอีกทีว่าทั้งหมดนี้เป็นญาติกันไหม
ใช่ค่ะคือทั้งหมดน่าจะมาจากสมุทรสาครนะ
เพื่อจะไปสกลนครนะครับก็จ้างรถตู้คันหนึ่งแล้ว
แต่ดันไปเสียกลางทางนะแล้ว ก็ไปเจอรถตู้คันใหม่อยู่ที่ปั๊มคุณ ใช่
คือคนขับรถตู้คันเก่านะพยายามที่จะหาแบบว่าโทรหาหรือไลน์หาพวกพักพวกนะ
ก็เนี่ยเขาเห็นว่าอยู่ในปั๊มพอดีแล้วเห็นว่าเป็นคนพื้นที่อยู่แถวนี้ด้วยเลยให้ไปส่ง
คือตอนแรกจะหาพักพวกที่ไว้ใจกันได้ให้มารับช่วงต่อนะครับ
แต่ปรากฏว่าหาพักพวกไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้คนใช้รถตู้กันเยอะ
รับจ้างขนส่งไปต่างจังหวัดกันหมดเลยนะฮะก็ดันมาเจอคนขับคันนี้ในปั๊ม
คนขับคันนี้ก็เลยอาสาพาไปส่งสกลนคร ปรากฏไปไม่ถึงฮะจบอยู่แค่ปทุมนะครับ
แล้วคนขับรถตู้เนี่ยนะคะก็มีบัตรประจำตัวเป็นพนักงานขับรถที่ท่าอากาศยานดอนเมืองด้วย
ชื่อนายสมนึกอิ่มพ่วงเนี่ยนะคะเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบต่อไป
แล้วก็รายชื่อผู้เสียชีวิตอีกสามท่านเนี่ยนะคะคือนายนัทพงศ์ภัยคำนาม
เป็นชาวอำเภอกุฎบากที่สกลนคร
รวมถึงนางสาวกมลรัฐพลาจันทร์นะคะแล้วก็นางสาวพัสราขันทหงษ์
ทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวกุฎบากที่สกลนครทั้งหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะซึ่งคนขับก็เสียชีวิตนะ
แต่ก็ต้องดูว่าเมาแล้วขับหรือเปล่าหรือว่าไม่ชินเส้นทางนะครับ